คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพชาวบ้านในวัดท่ามะเฟืองนะคะ
ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองราชบุรีค่ะเขาก็รำแก้บนกันนะคะ
ครับ รำแก้บนกันสามรอบค่ะเพราะว่ากฐินที่นี่ยี่สิบล้านแล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่มีคนจองเลยท่านเจ้าอาวาสร้องไห้อะ

นี่นะคะคึกคักสนุกสนานนะคะ ในวัดก็มีการจัดสถานที่ค่ะ ครับ
งเต็นต์นำโต๊ะเก้าอี้มาจัดวางเพื่อจัดทำโรงทาน
พร้อมกับประชุมคณะกรรมการวัดด้วยนะคะเตรียมจัดงานผ้าป่าสามัคคี
กว่าห้าร้อยร้านค้าติดต่อมาตั้งโรงทาน

เพราะว่าสถานที่ไม่เพียงพอค่ะ
ตอนนี้เราเราปฏิเสธไปหลายรายกับร้านค้า
เพราะว่าตอนนี้ร้านค้าทั้งหมดห้าร้อยกว่าร้านแล้ว
ซึ่งซึ่งรับได้ยากมากนะครับ
ปฏิเสธไปหลายรายเนี่ยผมตั้งแต่เช้าโทรมาขอทำโรงทาน
ซึ่งบอกว่าถ้าถ้าถ้ามาก็ต้องเก็บกลับเลยนะครับ
โดยเราจะไม่ต้อนรับ เราจะรับต้อนรับขับสู้ได้ไม่ทั่วถึงนะครับ
เราจึงขอปฏิเสธแล้วก็ยอดเงิน
ขณะนี้ผมก็บอกว่า
ถ้าถ้าสมมุติว่าปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยมากันใหม่นะครับ
เพราะว่า มันเยอะแล้วนะครับ
วันนี้ทางสาธารณสุขในพื้นที่ก็มาตั้งจุดคัดกรองให้ด้วยนะครับ
เพื่อ รับมือประชาชนที่จะมาทำบุญกันเยอะวันพรุ่งนี้นะฮะ
ก็ต้องดูแลสถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
มีอาสาสมัครมีเจ้าหน้าที่มาคอยตั้งจุดคัดกรอง

แล้วก็มีข่าวว่าแท็กพระรันยูดารานักแสดงชื่อดัง
จะมาร่วมงานบุญในวันพรุ่งนี้ด้วย
นี่วัดหนึ่งนะฮะส่วนนี้คืออีกวัดหนึ่งครับทุกผู้ชมครับ
มีการแชร์ภาพนี่ฮะที่กรสินครับ

คือไม่มีแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์พัน
เป็นสลิปโอนเงินหมดเลยเห็นไหมฮะ
แล้วคนที่เขาอยากทำบุญเนี่ยโอ้โห
คือสลิปโอนเงินก็สะดวกโอนเงินเข้าบัญชีของวัด
สลิปก็หลักร้อยก็มีหลักพันก็มี
บางสลิปหลักแสนก็มี
แต่ก็ไม่ต้องเป็นภาระในการไปเบิกเงินสดมา